สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการบันเทิงไทยรัฐนะคะสวัสดีค่ะ
สายแบบนี้ค่ะมาอัปเดตข่าวบันเทิงกับเรือนขวัญขุนวงแล้วก็เชอรี่กันสักหน่อยนะคะ
ใช่แล้วล่ะค่ะต้องพูดถึงโอ้โหตอนนี้น้ำตาชาวใต้กันเลยนะคะ
เพราะว่าวิกฤตน้ำท่วมวิกฤตอุทธกภัยตอนนี้กำลังหนักหนาสาหัสกันอยู่เหมือนกันนะคะ
อย่างที่ตอนนี้เนี่ยจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคุณสนามบินเนี่ยยังปิดอยู่
ส่วนรอบเนี่ยก็มีอีกหลายจังหวัดคุณที่กำลังเดือดร้อนน้ำบางที่ยังไม่ลดลงเลย
ผู้เท่าผู้แก่บอกตั้งแต่เกิดมาห้าสิบปีหกสิบปียังไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้เลย
ใช่อันนี้หนักหนาสาหัสเลยทีเดียวนะคะ
แต่บอกเลยว่าน้ำใจคนไทยยังส่งกันต่อเนื่องค่ะ
อย่างดาราอาสาเนี่ยมีหลายคนนะคะที่พยายามจะช่วยเหลือเยียวยาพื้นที่ภาคใต้กันค่ะ
อย่างนักร้องพ่อลูกดกค่ะคุณเจเจตรินนะคะประกาศผ่านอินสตราแกรมส่วนตัวเลย
เตรียมจะรวมทีมกันกับนักเจ็ดสกีค่ะ
อาสาอบพยพคนหรือว่าทำหน้าที่ส่งเสบียงค่ะ
โดยประกาศขออาสาขออาสาสมัครค่ะให้ติดต่อที่คุณเจได้โดยตรง
แล้วก็ขอฝากประชาสัมพันธ์ขอเรือที่สภาพใหม่
และมีทีมงานขนเรือพร้อมค่ะเพื่อไม่ให้เกิดเป็นภาระแก่เจ้าหน้าที่ในพื้นที่น้ำท่วมนั่นเองนะคะ
เพื่อระดมทุนหาทางช่วยเยียวยาเท่าที่จะทำได้
หากว่าสถานที่ที่ได้มีการวางจำหน่ายเกิดว่าหาได้แล้วเนี่ย
เดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบกันอีกครั้งว่าจะขายเสื้อตรงนี้ที่ไหน
โดยคุณเจเจตรินเองจะลงพื้นที่จังหวัดสุราชธานีในวันอาทิตย์นี้

เพื่อนำข้าวสารอาหารแล้วก็อาหารกระป๋องทั้งหลาย

มอบให้กับประชาชนที่ประสบอุทธกภัย
คือจังหวัดสุราธานีเนี่ยบ้านดิฉันดิฉันขอพูดนิดนึง
พื้นที่น้ำท่วมเยอะเลยทีเดียวตรงบริเวณอำเภอท่าชนะ
อำเภอบ้านนาศาลอำเภอพุนพินคือโดนหมด
เรียกง่ายว่าเหลือที่แห้งอยู่เนี่ยบริเวณอำเภอเมือง
ก็ต้องลงไปช่วยกันนิดนึงแล้วกัน
ส่วนทางด้านผู้จัดการดาราเงินล้านค่ะคุณเอสุภาชัย
ในฐานะคนใต้เหมือนกันพี่เอเนี่ยคนนคร

จังหวัดนครศรีธรรมราชบ้านเกิดของเขาค่ะ

แล้วก็ประกาศให้พี่น้องคนใต้ที่เดือดร้อนนะคะ
สามารถบอกความต้องการผ่านทางไอจีของพี่เอมาได้เลย
โดยพี่เอสุภาชัยก็เปิดเผยผ่านทางทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐ
บอกว่าบ้านพี่เอเองที่นครศรีธรรมราช
ก็ประสบภัยน้ำท่วมด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
และสวนยางกว่าห้าสิบไร่ตอนนี้ได้รับผลกระทบด้วย
ขณะเดียวกันที่ตอนนี้ตัวเองและกลุ่มเพื่อนนะคะ
กำลังจะเตรียมระดมทุนและจัดทำถุงอย่างชีพค่ะ
เพื่อไปช่วยเหลือพี่น้องที่อำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราช
อำเภอชะอวดที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนี่ต้องพูดนิดนึงเหมือนกันนะคุณ
คือน้ำเนี่ยเหมือนจะลดลงนิดหน่อยแล้วในตลาด
แต่ว่าก่อนหน้านี้เมื่อประมาณสองวันที่แล้วคุณผู้ชมเพื่อนดิฉันเนี่ย
ส่งข้อมูลมาจากจังหวัดนครศรีธรรมราชที่อำเภอชะอวดบอกว่า
น้ำท่วมเกือบถึงชั้นสองจริงโอ้โห

คือตอนนี้ทุกพื้นที่ในภาคใต้นะคะเดือดร้อนกันหมดเลย

ถ้าเกิดว่าช่วยกันได้เล็กน้อยหยิบยื่นน้ำใจ
ส่งกำลังใจให้กับพี่น้องชาวใต้ทุกจังหวัดเลยค่ะ
แต่เชื่อว่าคนไทยไม่ทิ้งกันอยู่แล้วนะคะ